เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ในโรงเรียนดังจังหวัดภูเก็ต

คือเขาเพิ่งได้รับเงินโอนเข้าบัญชีมาล้านกว่าบาท
แต่ปรากฏว่าอยู่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรหาทันที
มุกเดิมจะมาส่งสินค้าที่บ้านเป็นสินค้าที่ต้องมีการตรวจสอบ
ครูงงมากนะนี่ครูเงินเพิ่งโอนเข้าบัญชี
พวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันรู้เหรอว่าครูมีเงิน นะครับ
ครูเบียร์เจ้าของแอคเคาน์ติ๊กต๊อกเทียนชัย เก้าห้าหนึ่ง
เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่ง
โพสต์ติ๊กต๊อกเตือนภัยแบบนี้
เล่าให้ฟังนะบอกกู้ยืมเงินสหกรณ์เพื่อเตรียมลงทุนอสังหาบริมทรัพย์
หลังได้รับการอนุมัติเงินกู้และมีเงินโอนเข้าบัญชี
จำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาทปุ๊บ
หลังจากนั้นไม่กี่นาทีนะฮะมีโทรศัพท์เบอร์แปลกเลย
โทรมาแจ้งว่าพัสดุของบริษัทแห่งหนึ่งส่งถึงบ้านแล้วนะครับ
ซึ่งยอมรับว่าแปลกใจนะว่าปลายสายรู้ได้ยังไงว่าสั่งของหนึ่ง
แปลกใจว่ารู้ได้ไงว่าสั่งของ
ซึ่งมองว่าเป็นพฤติกรรมแปลกเหมือนพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรกดตัดสายไป
ต่อมาไม่นานมีเบอร์ขึ้นหมายเลขศูนย์สองโทรเข้ามาอีกครั้ง
ตนก็เลยตัดสายไปอีกคือยังไม่อยากรับนะฮะ
แต่ยังไม่วายฮะเบอร์เดิมกระหน่ำโทรมาอีก สามสี่ ครั้ง
เขาก็เลยรู้สึกแปลกใจนะเลยตัดสินใจฮะ
ไปถอนเงินสดออกจากธนาคาร คงเหลือติดบัญชีไว้หนึ่งแสนบาทถอน
ถอนมาล้านสี่เลยเหลือติดไว้หนึ่งแสนบาท
ครูเบียร์บอกว่าข้องใจว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เหล่านี้

เพราะเงินกู้ครูเพิ่งจะเข้ามาไม่ถึงสิบนาที

เวลามันประจวบเหมาะกันยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ก็เลยฝากถึงรัฐบาลให้ปราบปรามอย่างจริงจังด้วยนะฮะ
กลายเป็นปัญหาแล้วคนที่เขามีเงินเขาก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
ต่อมาเราต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยแล้วจริงแล้วที่พึ่งของเราคืออะไร
ไม่มั่นใจครับเพราะว่าตอนนี้คนที่โดนแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็คือมีเยอะมาก
และอยากที่พูดคุยหรือว่าผมดูอ่านใน ติ๊กต็อก เองก็คือมีคนโดนเคสอย่างเงี้ยเยอะ
นะครับก็ฝากในหน่วยงานรัฐบาลว่าช่วยดูแลเรื่องนี้
ครูเนี่ยงงไงบอกมันพิลึกพิลั่นนะช่วงเวลามันประจวบเหมาะพอดิบพอดีนะ
หรือว่าแก๊งพวกนี้มันรู้ว่ามีเงินเข้าบัญชีมันใช้วิธีไหนในการตรวจสอบเงินบัญชีของชาวบ้าน
และใช้วิธีไหนในการตรวจสอบว่าชาวบ้านเขาก็สั่งซื้อของอะไรหรือเปล่า
ถึงได้อาศัยช่วงจังหวะแบบนี้มาหลอกซ้ำได้นะครับ
ครูเบียร์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าไม่ใช่แค่เบอร์โทรนะ
แต่หลังจากที่ครูไม่รับสายเมื่อเปิดแอปไลน์กลับมีคำขอเพิ่มเพื่อน
ใช้บัญชีว่าฝากถอนเชื่อใจเรา เพื่อที่จะให้ครูรับเป็นเพื่อน
ครูบอกไม่ไว้ใจเลยก็เลยไม่รับแอดนี้นะฮะ
รู้สึกว่าแก๊งพวกนี้มันมีความพยายามนะครับและมันรู้ข้อมูลของประชาชน
ก็เลยอยากฝากหน่วยงานรัฐให้ปรับปรามกันหน่อยนะฮะ ค่ะ